พนมค่ะก็เป็นเหตุระทึกเหมือนกันนะคะ
มีกำนันไปนั่งดื่มเหล้าอยู่ในอยู่กับเพื่อนในร้านอาหารนะคะ

หยิบปืนในรถแล้วก็มาก่อเหตุยิงในร้านเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูภาพเพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ยิงกลางร้านแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
เสียงปืนนี่ใช่หลายนัดเลยนะ
ทุกคนตกใจคือมีคนบาดเจ็บสี่คนนะคะ
ร้านอาหารนี้นะคะก็เป็นร้านอาหารกึ่งผับแบบนี้นะคะ

อยู่ริมถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสองหมู่สิบ

ช่วงสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจกู้ชีพโรงพยาบาลอำเภอบ้านแพง

ลูกค้าแตกตื่นตกใจกันหมดคุณผู้ชม

กำนันภัยศาลแสงนารายอายุห้าสิบ

พนักงานในร้านก็ช่วยกันจับตัวเอาไว้
ของกลางคือปืนเก้ามอมอกระบอกหนึ่ง
ปลอกกระสุนปืนเก้ามอมอตกอยู่ในร้านแปดปลอก

ก็ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา

คือผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะกำนันภัยศาลเนี่ย

แล้วลักษณะการยิงเนี่ยตามภาพเหมือนกับ

ไปยิงแบบกลางร้านเลยอะคุณผู้ชม

เราได้ข้อมูลมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ

เขาขับรถมาที่ร้านอาหารร้านนี้

ด้วยอาการที่เมาแล้วด้วยนะคะไปถึง

แล้วพกปืนไปปืนเก้ามอมอ

รถคันอื่นอยู่เท่านั้นแหละ
ทำไมฮะ กำนันภัยศาลโมโห

แต่ประเด็นคือพอเลื่อนรถแล้วเอาปืนมาด้วยไงคะ

แล้วกลับไปนั่งที่โต๊ะสิบนาที

ยิงแบบเมาแล้วด้วยอะแล้วยิงกลางร้านแบบนี้ค่ะ

นายสหัสสวัสดิ์คำชนะถูกยิงที่มือขวา
หนึ่งนัด นายสาธิตแสนโสภาถูกยิงที่ไหล่ซ้ายทะลุหายปลาร้าหนึ่งนัด
นายนัทพลหล่อนสิวถูกยิงที่สะโพกหนึ่งนัด สี่คนนี้ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขา โอ้โห
โดนยิงเข้าไป ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งสี่คนนะคะ
เช้าวันนี้ตำรวจเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุนะคะ
นี่ภาพบรรยากาศตอนกลางวันเป็นแบบนี้ครับก็ต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดล่ะค่ะ
ทีมข่าวเลยขอคุยกับเจ้าของร้านหน่อยนางสาววราลักษณ์นะคะอายุสามสิบเอ็ด
เจ้าของร้านบอกว่าตอนเกิดเหตุเธออยู่ในร้านแต่ไม่ได้อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ปกติแล้วเนี่ย ก็พนักงานในร้านเนี่ยนะ
เจ้าของร้านบอกกำชับนะเรื่องกิริยามารยาทการพูดคุย
แล้วก็ต้องตรวจราด้วยว่าลูกค้าเนี่ยห้ามนำเข้าสิ่งผิดกฎหมายนะ
ห้ามเอามาในร้านเลยไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดเอ่ยอะไรเอ่ย
อาวุธปืนเนี่ยไม่ได้เลยต้องตรวจก่อน แต่ช่วงเกิดเหตุ ครับ
พนักงานเห็นผู้ก่อเหตุขับกระบะมาจอดด้วยความเมา จอดขวางรถคันอื่น
ก็เลยไปแนะนำว่าให้ไปจอดในที่จอดรถดีไหม
ผู้ก่อเหตุก็เลยไม่พอใจพูดจาลักษณะกลางด้วยนะคะ
แล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้นะคะตัวเจ้าของร้านบอกว่าตอนเนี้ย
เจ้าของร้านเองลูกน้องเอ่ยพนักงานในร้านเอ่ย
เครียดกันหมดก็กลัวว่าร้านจะถูกสั่งปิด
ร้านหนูก็เพิ่งเปิดใหม่เปิดใหม่แล้วก็มาติดช่วงโควิด
ติดช่วงโควิดมาแล้วทีนี้แล้วมาเจอผลกระทบแบบนี้
ซึ่งเราก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดและเราก็ไม่ได้อยากให้มันมีใครเดือดร้อน
แกเมาแล้วแกอาจจะไม่พอใจมาตรการทางร้านที่เข้มงวด
ซึ่งแกก็อาจจะมีเลเวลเป็นถึงข้าราชการมีตำแหน่งแบบนี้
แกก็อาจจะไม่เข้าใจว่าเหมือนที่ได้เขาได้ยินก็เหมือนว่าไม่ให้เกียรติกูเลยอะไร
แล้วคนที่ก่อเหตุก็ไม่ไม่ได้มาใช้บริการที่ร้านไม่ได้มาดื่มแล้วมาเมาที่ร้านค่ะ
มาที่อื่นแล้ว มาจากที่อื่นแล้วก็มาก่อเหตุเลยค่ะ
ตำรวจสพบ้านแพงก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
ตำรวจบอกว่าหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดคนก่อเหตุได้แน่นอนครับ
แต่ประเด็นคือมันไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรกับใครมันเป็นลักษณะของความเมา
ความเมาความกลางความแบบไม่พอใจส่วนตัว ตำรวจก็เลยรวบรวมหลักฐานค่ะ
ค้างการประกันตัวด้วยนะคะสามข้อหาเลยนะคะ
พยายามฆ่าค่ะพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนในที่สาธารณะด้วยนะคะ
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยทำงานฝ่ายปกครองก็คือเป็นกำนัน
อืมเป็นกำนันแท้แท้แต่มาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้

กำนันนี่ก็เมาแล้วขับมาตั้งแต่แรกแล้วด้วย
ใช่เมาแล้วขับไปที่ร้านตั้งแต่ต้น หลายข้อหา

กำนันก็ต้องคือนั่งรถอย่างอื่นไปอย่าขับรถไปกินที่ไหนใช่ไหม
ไม่งั้นก็กินอยู่ที่บ้านคนเดียว ใช่ไหมไปแล้วก็ เมาอยู่บ้านไป